เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งที่เขาเต่าหัวหินประจวบคิริขันธ์เนี่ย ค่ะ
ดารานักแสดงที่ไปทำร้ายพนักงานปั๊มที่เป็นผู้หญิงเขาก็ออกมาขอโทษนะฮะ

ไมค์ไมเคิลหรือว่าพลพัฒน์เวลส์นะครับ
นี่ฮะ ในปั๊มตรงนี้เขามีปัญหาก่อนตอนมาจอดรถเพื่อจะเติมน้ำมัน
แล้วก็มีปัญหาว่าเออเติมให้ช้าวางของแรงปิดฝาถังแรง
พยายามจะให้ขอโทษไม่ขอโทษ ไปต่อว่ากันสักพักก็ทำร้ายเขาเลย
เขาก็นั่งอยู่ตรงนี้นะฮะพนักงานผู้หญิงคนนี้นะครับ
คือไมค์หรือว่าไมเคิลเวลส์เนี่ย
เวลารับบทเล่นหนังเล่นละครจะออกแนวแบบ ผู้ร้ายอะไรพวกนี้
บางคนจะจำสลับกับคุณจรบราโว
ทีแรกคุณจรบาราโว่บอกโอ้โหพอคลิปนี้ออกมาเนี่ย
คนนึกว่าผมโทรมาถามเต็มไปหมด
ไม่ใช่นะฮะคนละคนนะครับ

ใช่แล้วพนักงานของปั๊มคนนี้เขาก็ไปแจ้งความ

ผู้หญิงคนนี้ก็ภรรยาของคุณไม้นะครับ
นี่ค่ะคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย

อยู่ที่เขาเต่าหัวหินประจวบคิริขันนะครับ
พนักงานปั๊มคนนี้ก็ไปแจ้งความที่สพหัวหินบอกว่า
ดาราคิวบูหัวร้อน ตบหน้าแล้วก็เนี่ยฮะเข้าหน้าเข้ากกหูเนี่ย
อย่างแรงจนหน้าคว่ำนะไปหาหมอมาเนี่ย ก็มีร่องรอยของเรื่องของความบาดเจ็บด้วย
แล้วก็มีกล้องวงจรปิดของปั๊มเป็นหลักฐานเอาไปมอบให้ตำรวจ

เดี๋ยวจะให้ดูภาพช่วงเวลาที่เขามาเจอกันขอโทษกันเรียบร้อยแล้วนะ
แต่ว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ครับทุกผู้ชมครับ
วันที่สิบหกกรกฎาคมเมื่อวานนี้ประมาณหกโมงเย็นนะ
คุณไม้เนี่ยก็ขับรถยนต์นะครับ ไปจอดที่ปั๊มน้ำมันไปที่หัวจ่ายจะเติมน้ำมันอะ
ตอนนั้นเนี่ย ฝั่งคุณไม้กับภรรยาเนี่ยบอกว่าพนักงานเนี่ยเขามัวแต่ยืนคุยกันอยู่เขาไม่สนใจ นะ
แต่ฝั่งของพนักงานปั๊มเนี่ยเขาบอกว่าเขากำลังคุยกันเนี่ยคือเรื่องงานเรื่องราคาน้ำมันการปรับเปลี่ยนอะไรพวกนี้ต่างนานา
ทางฝั่งของแฟนของคุณไม้ที่นั่งอยู่ด้วยกันเนี่ยก็เลยลดกระจกลงแล้วมีการบีบแตรปิ้นเรียกพนักงาน
ทีนี้พอพนักงานคนที่ถูกทำร้ายเนี่ยเขาเห็นเขารู้ตัวว่าอ้าวมีคนมารออยู่ยังไม่เติมให้เขาเนี่ยเขาก็เดินมาเพื่อจะเติมน้ำมันให้
ฝั่งมุมของคุณไม้นี่ก็มองว่ามาก็หน้าตาแบบลักษณะบึ้งตึง อ่านะ พอมาถามว่าจะเติมอะไรคุณไม้ก็สั่งไปว่าเก้าสิบห้าเต็มถัง ค่ะ
แล้วทางฝั่งนี้ฝั่งคุณไม้เนี่ยเขาก็ภรรยาด้วยนะเขาก็อ้างว่าพนักงานปั๊มคนนี้ก็วางป้ายที่ต้องวางเวลาเราไปจอดรถเติมน้ำมัน
เพื่อบอกว่าอย่าเพิ่งขยื่นรถอะไรพวกนี้วางแบบกระแทกกระแทกกระโปรงรถเสียงดังแล้วก็แรง แต่ฝั่งพนักงานปั๊มเนี่ยเขาบอกว่า ก็มันเป็นป้ายที่มันมีตัวแม่เหล็ก เอาไว้ไม่ให้มันลื่นมันไหลมันจะต้องเกาะกับกระโปรงรถมันก็เลยอาจจะดูเสียงดังไปหน่อย เสร็จแล้วครับหลังจากนั้ค่ะ นพอเติมเสร็จนะ ทางฝั่งของคุณไม้เนี่ยบอกว่าพนักงานปั๊มก็ไปปิดฝาถังน้ำมันเนี่ย
เหมือนกับปิดแบบประชดผลักเข้าไปแรงๆปึ้ง ซึ่งตรงเนี้ยพนักงานปั๊มบอกว่าเขาก็เขาก็ปิดแรงไปหน่อยเขาก็ยอมรับว่าเขาก็ปิดแรงไปหน่อย จังหวะนั้นฮะ แฟนคุณไม้ก็เลยลงไปไปฟ้องแคชเชียร์ของปั๊มบอกว่าเด็กปั๊มมารยาทไม่ดีนะ แคชเชียร์ก็เลยตะโกนบอกเด็กปั๊มคนนั้นนะพนักงานสาวที่ถูกทำร้ายเนี่ยบอกว่าเอาขอโทษพี่เขาหน่อย อ่าแต่ว่าพนักงานหญิงคนนี้เธอก็ ไม่ขอโทษ
เธอก็ตะโกนกลับไปว่าไม่ขอโทษ อ่าแล้วเธอก็เดินไปแล้วก็ไปนั่งอยู่ตรงนั้นก็เป็นภาพในกล้องวงจรปิดที่ก็จะเห็นว่าคุณไม้ก็เดินตามมามีการต่อว่าต่อขานกันแล้วก็นั่นแหละฮะ ก็ บันดาลโทสะง้างมือตบเข้าไปที่กกหูเขาจนเด็กปั๊มเนี่ยหน้าคว่ำไปเลยแล้วก็ขับรถออกไปจากปั๊ม
ผู้หญิงอะค่ะเขาพูดว่า มัวแต่ห่วงคุยอยู่นั่นแหละหนูก็ได้ยินเขาพูดให้หนูคำนี้หนูก็เลยก็โกรธนิดหน่อยค่ะแล้วหนูก็เดินไปตั้งป้ายแล้วป้ายมันมีแม่เหล็กมันก็ดูดลงไปที่กระโปรงรถดังปั๊บเขาก็เลยว่าหนูวางป้ายกระแทกรถเขาอะค่ะเขาก็เลยไม่พอใจเขาต้องการให้หนูขอโทษแล้วเขาก็มายืนว่าให้หนูว่า
พนักงานปั๊มคนนี้เธอก็ไปหาหมอนะฮะ เพราะว่าถูกตบเข้ากกหูเข้าไปอะมีอาการหูอื้อนะ ค่ะ
ปวดศีรษะด้วย แพทย์โรงพยาบาลหัวหินก็ตรวจร่างกายแล้วนะครับ
พบว่ามีเลือดออกในหูเล็กน้อยมีอาการหูอื้อ
แต่แก้วหูไม่ฉีกนะก็มีอาการปวดหูปวดหัว
ก็ให้ยามานะครับยาแก้อักเสบมากินนัดไปตรวจอีกครั้ง
แล้วก็ต้องรอดูอาการอีกสักสี่ห้าวันนะครับ
วันนี้ฮะท่านผู้ชมครับ คุณไม้นะฮะก็ไปขอโทษพนักงานปั๊มคนนี้แล้ว
ไปถึงปั๊มเลยนะครับนี่ฮะก็ไปคุยกันต่อหน้าเจ้าของปั๊มด้วย
ปรับความเข้าใจกันคุยกันขอโทษกันนานสองชั่วโมงได้
คุณไม้ยอมรับว่าตัวเขาเนี่ยขาดสตินะทำผิดเองนะยอมรับว่าตอนนั้นโมโหมาก
บันดาลโทษะทำร้ายร่างกายเด็กปั๊มเข้าไปเพราะตอนนั้นก็จะรีบขับรถกลับบ้านด้วย
เจอเด็กปั๊มช้าก็สติหลุด ยอมรับว่าเขาทำเกินกว่าเหตุ
แม้ว่าเด็กปั๊มเนี่ยจะพูดจากระทบกระทั่งอะไรเข้ามาบ้าง
แต่จริงแล้วเขาก็รู้ตัวแล้วล่ะว่าเขาเนี่ยไม่ควรลงมือ
ยอมรับว่าทำในสิ่งไม่ดีลงไปไม่ควรทำ คุณไม้เนี่ยบอกว่าหลังเกิดเหตุเนี่ยขับรถกลับไป
กลับมาที่บ้านเนี่ยนอนไม่หลับทั้งคืนฮะนะแล้ววันนี้ก็เลยรีบมาขอโทษ
ก็ขอโทษน้อง ก็บอกน้องไปว่าเออพี่ขอโทษมัน มันอารมณ์ชั่ววูบอะฮะ
ดันไปใช้ อารมณ์นำสติ มันก็เลยทำให้เกิดเรื่องที่มันมันมันไม่ไม่น่ารัก
การกระทำของผมนั้นมัน มัน มันไม่น่าให้อภัยอะครับนะฮะก็ทราบดี
เพียงแต่ว่าณขณะนั้นเนี่ย มัน ด้วยอารมณ์ชั่ววูบครับขาดสติไป
ก็เลยเนี่ยครับ วันนี้ก็เลยได้ถือโอกาสมาแบบมาขอโทษน้อง
แล้วก็ได้บอกกับน้องเขาว่าโอเคผมพร้อมที่จะรับผิดชอบในเรื่องของการรักษาพยาบาล
แล้วก็ เยียวยาในส่วนของเรื่อง การเสียค่าทำขวัญ
การกระทำของผมเป็นเรื่องที่ แย่มาก
ผมผมผมทราบดีครับแล้วก็อยากจะบอกว่า รู้สึกผิดมากนะฮะ
รู้สึกผิดจริงครับแล้วก็ได้ขอโทษน้องเขาไปแล้วนะฮะ
แล้วก็อยากจะขอโทษทุกท่านนะครับ
ทางพนักงานปั๊มเขาก็ยอมรับคำขอโทษนะครับ ค่ะ
นี่ไปที่สพหัวหินก็ไปถอนแจ้งความให้นะครับ
คุณไม้ก็จ่ายเงินเยียวยาทำขวัญให้ไปหนึ่งหมื่นบาทอืมอ่า
แล้วก็จะดูแลเรื่องของค่ารักษาพยาบาลให้จนกว่าจะหายดีนี่นะฮะ
อืมก็หวังว่าจะเป็นอุทาหรณ์ให้กับทุกทุกคนแล้วฮะนะคะ
ต้องมีสติจริงจริงนะคะ ใช่ครับ